มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมเรื่องบนท้องถนนค่ะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ทำให้มีคนเสียชีวิตหนึ่ง
บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนะคะจากการที่รถกระบะคันหนึ่ง
เลี้ยวเข้าไปในปั๊มเพื่อเติมน้ำมันแล้วก็ทำให้มอเตอร์ไซค์ที่วิ่งมาในทางตรงเนี่ย
หักหลบการหักหลบครั้งนี้เนี่ยทำให้เสียหลักนะคะ
แล้วก็คนเนี่ยลอยขึ้นมาจากรถ บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตเลยค่ะ

โอ้ยโอ้ยดูน้อง
เห็นรถกระบะไหมคะคือเขาจะเลี้ยวแล้วรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
วิ่งมาทางตรง อ่านี่ค่ะ เอาดูอีกทีดิ ปึ๊บมาแล้วนะ
หักหลบหักหลบปุ๊บเสียหลักเนี่ยค่ะ
คงจะไปสะดุดอะไรสักอย่างหนึ่งลอยเลยอะค่ะ โอ้โหตัวกระแทกกับพื้นอะ
ใช่ค่ะเสียชีวิตหนึ่งคนอีกคนนึงก็บาดเจ็บสาหัสเลย
นี่ค่ะใน เฟซบุ๊ก อยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นเนี่ยเขาโพสต์คลิปเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดของปั๊มน้ำมันที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะคะ
ช่วงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่แหละช่วงนาทีอุบัติเหตุ
ยังไม่ได้เข้าปั๊มเลยนะคะแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ซะก่อนนะคะ
หลบเสียหลักลงข้างทางคนซ้อนท้ายคือนางสาวเหมือนทาน
ชุ่มฤดีบาดเจ็บสาหัสส่วนคนขี่คือนางสาวสิริรัตน์ต่างหูหรือน้องตุ๊กตาเนี่ย
เสียชีวิตนะคะ โอ้ยผู้หญิงทั้งคู่
ผู้หญิงทั้งคู่ซ้อนกันมาเนี่ยเห็นไหมคะลอยเลยอะนะคะ
เนี่ยค่ะเขาทำพิธีชาปนกิจไปแล้วท่ามกลางความโศกเศร้านะคะ
เมื่อ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยทางฝั่งญาติของผู้เสียชีวิตบอก
ไร้ความรับผิดชอบจากคนขับกระบะและคู่กรณีซึ่งเป็นข้าราชการนะคะ
เนี่ยค่ะนายสารวุฒิต่างหูนางสุภารัฐครุฑนางรองซึ่งเป็นพ่อกับแม่นะคะ
แล้วก็มีนางวันธนาซึ่งเป็นย่าของน้องตุ๊กตาบอกว่า
วันนั้นเนี่ยน้องตุ๊กตาออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อน
พอถึงปั๊มน้ำมันเนี่ยนะคะรถกระบะเลี้ยวกระทันหันมาอยู่ตรงเลนของน้อง
วิ่งมาทางตรงก็เลยเกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้น
ก็ติดใจค่ะว่าทำไมคู่กรณีไม่รับผิดชอบเลย
ก็เห็นแค่ส่งพวงหลีดกับเงินจำนวนนึงใส่ซองมางานเท่านั้นเอง
มาขอขมาศพน้องด้วยจะไม่ให้อภัยคู่กรณีเด็ดขาด
และจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอันนี้ก็เป็นมุมมองครอบครัวของน้องตุ๊กตานะคะ
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะส่วนคู่กรณีค่ะ
มีอาชีพรับราชการอ่าเขาก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้ค่ะ
บอกว่าวันนั้นกำลังจะเลี้ยวเข้าไปเติมน้ำมัน
ก็เปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วค่อยเลี้ยวเข้าปั๊มนะคะ
เพราะว่าทางเข้าเป็นเนิน มองแล้วไม่เห็นมีรถ
แต่ว่าจู่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาด้วยความเร็วก็เลยตกใจเหยียบเบรก
ให้มอเตอร์ไซค์ขับผ่านไปแต่ว่ารถมอเตอร์ไซคันนั้นเกิดเสียหลักตกคูข้างถนนค่ะ
เขายืนยันว่าไม่ได้ละทิ้งคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ
เขาจอดแล้วลงไปช่วยแต่ที่ไม่ไปงานศพเนี่ยเพราะไม่กล้าค่ะ
คนในครอบครัวของผู้เสียชีวิตข่มขู่แล้วก็เขาก็แบบเหมือนกับ
ไปต่อว่าเขาลงเฟซบุ๊กอะค่ะ
เขาก็เครียดแล้วก็กังวลเรื่องความปลอดภัย
ซึ่งถ้าหากทำผิดก็พร้อมรับผิดชอบทุกอย่างไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ตีสัญญาณไฟเลี้ยวค่ะเพื่อที่จะเลี้ยวข้าม
ข้ามไปเติมน้ำมันอีกฝั่งตรงข้ามของเราค่ะแล้วก็ตีไฟเลี้ยวไป
แล้วก็ค่อยค่อยขยับรถเคลื่อนรถเข้าไปค่ะแต่ทันใดนั้นคือเราได้มองดีแล้วค่ะ
มองมองอีกแล้วว่าไม่มีรถผ่านมาเราก็ตัดสินใจค่อยเคลื่อนรถเข้าไป
แต่คือเราไม่รู้ค่ะมอเตอร์ไซค์มาจากไหนไม่รู้
คือมาไวมาก เราก็ตกใจแต่เราหยุดรถค่ะ
มอไซค์ก็ผ่านเราไป ผ่านเราไปหลายเมตรค่ะ
แล้วมอไซค์ก็ไปตกหลุมคือเราไม่ได้ทอดทิ้งน้องเลย
ถามว่าถ้ารถเราช่วยน้องได้ตรงนั้นเราเอารถเราใส่น้องไปแล้ว
เพราะรถเราไม่ได้มีการเฉียวชนอะไรเลยค่ะ
การเอาคนผิดมารับโทษเท่านั้นเองอะคือให้ให้เขาสำนึกให้เขาสำนึกว่า เขาทำบาปไว้มากขนาดไหน
เขาสำนึกไม่ได้เลยกับการผิดการกระทำของเขาเนี่ย
มันไม่มีจรรยาบรรณความรับผิดชอบอะไรสักอย่างเดียว
ในทางคดีในตอนนี้เนี่ย ตำรวจก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถกระบะคู่กรณีนะคะ อืม

ฟังความแล้วก็พูดคุยกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
ในทางคดีนี้ยังไม่มีข้อตกลงกันในเรื่องนี้นะคะ